ดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเพราะว่าตอนนี้หลายคนกำลังพุ่งเป้าไปที่ว่า
เห็นบอกว่าจะมาปลายเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหม
เร็วกว่ากำหนดแล้วเราจะได้ฉีดกันเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ
แล้วก็รวมถึงมีท้องถิ่นเขาบอกว่าเขาอยากช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐ
เขาจะจัดงบประมาณของท้องถิ่นเองในการซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับ
ประชาชนในพื้นที่ของเขาเองเรื่องนี้มีความคืบหน้าเหมือนกันนะคะ
แต่ที่แน่ค่ะอันดับแรกเลยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
บอกว่า สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออยเนี่ย
เพื่อที่พอวัคซีนมาถึงแล้วเนี่ยจะสามารถฉีดให้ประชาชนได้ทันที
ที่ประเทศไทยได้รับสิทธิ์ให้เป็นผู้ผลิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
ส่วนกระทรวงสาธารณสุขเองก็บอกว่ามีการทำแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วในเรื่องการฉีดวัคซีน
ก็เป็นไปตามหลักสากลที่ใช้กันอยู่คือเรียงตามลำดับความเสี่ยงค่ะ
กลุ่มแรกคือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์
มาก็คือผู้สูงวัยผู้มีโรคประจำตัวคนในพื้นที่ที่มีการระบาดสูง
กลุ่มทั้งหมดนี้คือกลุ่มที่จะได้รับก่อนเป็นกลุ่มแรก
เรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าก็มีมาตรการเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ
ห่างหายไปนานคิดถึงผู้ชายคนนี้กันไหมคะคุณผู้ชม
นายอนุทินชาญวีรกูลเขากลับมาแล้วนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
วันนี้มาร่วมประชุมคอรมอลเป็นวันแรกหลังจากที่ต้องไปกักตัวเอง สิบสี่ วัน
เพราะว่ามีการลงพื้นที่สมุทรสาครกับผู้ว่าสมุทรสาคร
แล้วก็มีข่าวออกมาว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครติดโควิด
นายอนุทินไปตรวจแล้วไม่ติดแหละแต่ก็ต้องกักตัวเองสิบสี่วันเหมือนกัน
วันนี้ก็เลยได้ออกมาพบหน้าได้พูดคุยกับสื่อเป็นวันแรก
นะคะนายอนุทินบอกว่ากรณีที่ท้องถิ่นจะซื้อวัคซีนมาฉีดให้คนในพื้นที่ด้วยงบประมาณของตัวเองเนี่ย
รัฐบาลจริงก็มีมาตรการนำวัคซีนมาให้บริการประชาชนโดยทั่วไปอยู่แล้วนะ
แต่ถ้าท้องถิ่นมีงบประมาณที่จะดูแลประชาชนก็ไม่ติดนะ
ก็ถือซะว่าเป็นการช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ยังไงก็ตามวัคซีนต้องมีการนำมาขึ้นทะเบียนก่อนนะ
ให้ได้รับการอนุมัติก่อนถึงจะสามารถฉีดได้
นางจินดาถนอมรอดนายกเทศมนตรีนครแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน พื้นที่นะคะที่มีแนวคิดอยากจะแบ่งเบาภาระของรัฐบาล
ในเรื่องการจัดการกับวิกฤตโควิด สิบเก้า
โดยบอกว่าเทศบาลนครแหลมชะบังเองเนี่ย
อยากจะให้ประชาชนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง
แล้วก็มีความพร้อมด้วยที่จะซื้อวัคซีนป้องกัน
ฉีดให้กับคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่ แปดหมื่น คน
วงเงินงบประมาณ แปดสิบ ล้านบาท
ซึ่งถ้าประชาชนได้รับวัคซีนทุกคนก็น่าจะสร้างความปลอดภัย
แล้วก็ความมั่นใจในการดำเนินชีวิตให้กับประชาชนได้
จริงมีท้องถิ่นหลายพื้นที่แล้วนะคะที่ออกมาบอกว่า
เขามีงบประมาณเพียงพอที่จะจัดซื้อวัคซีนให้กับประชาชน
ในพื้นที่ท้องถิ่นของเขาคนละสองโดส

ใช่แต่ว่าก็ต้องดูว่ามีพื้นที่ไหนบ้างอะไรยังไงแบบไหน
แล้วก็เราจะได้วัคซีนมาเมื่อไหร่และจะได้ขึ้นออยเมื่อไหร่ด้วย